แต่นี่ หนีไม่พ้นค่ะแอดมินเพจหลายเพจเลยนะเช่นโคตรวาร์ป ครับ
ที่จะมีภาพเป็นภาพโป๊ภาพลามกอนาจารย์ไปแอบถ่ายดาราแอบถ่ายสาว
แล้วก็โพสต์เอาไว้ในเพจคนจะเข้าไปดูภาพเหล่านี้ได้
ต้องสมัครเป็นสมาชิกต้องเสียเงินถูกจับแล้วนะ
แล้วอายุแค่สิบเจ็ดเองอะ อายุสิบเจ็ดเองค่ะของกลางเพียบเลยคุณผู้ชม
ของกลางเนี่ยนะมีภาพลามกอนาจารย์สามแสนไฟล์อะมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
พันตำรวจเอกจิรกฤษจารุณพัฒน์ผู้กำกับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาแถลงข่าวนะคะ ว่าจับตัวในจรนามสมมุติ
อายุแค่สิบเจ็ดเองข้อหาครอบครองมีไว้ส่งต่อขายหรือทำให้แพร่หลาย
ซึ่งสื่อลามกเด็กและนำเข้าเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอันลามก
ยังเป็นเยาวชนอยู่ แต่พฤติกรรมเนี่ยโอ้โหของกลางเนี่ยนะคุณผู้ชมคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแต่ว่าในคอมพิวเตอร์ในมือถือเนี่ยมันมีภาพลามกภาพวีดีโอ
มีทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอนะทั้งของเด็กก็มีนะ ของเด็กของผู้ใหญ่สามแสนกว่าไฟล์อะค่ะ ครับ
จับได้ที่บ้านพักเขตพระนครกรุงเทพเมื่อหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจเอกจิรกิจบอกว่าผู้ต้องหาเป็นแอดมินเพจโคตรวาร์ฟ
ให้บริการเผยแพร่สื่อลามกมีภาพของดาราด้วยนะ
ดาราเน็ตไอดอลนักเรียนนักศึกษา
ที่เหมือนเขาไปแอบถ่ายภาพโป๊เอาไว้
โคตรวาบสังคมแห่งการแบ่งปันโอ้แต่ละชื่อ
กลุ่มต่างเหล่านี้เขาเป็นกลุ่มลับ
เก็บเงินค่าเข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่ สามร้อยถึงแปดร้อย บาท

เป็นภาพลามกอนาจารย์ของผู้หญิงเยอะเลยนะคะ
เป็นภาพของดาราก็มีนะคะ
โดนแอบถ่ายใต้กระโปรงอะเนี่ย ไอ้แบบที่เราเคยถูกบางคดีที่ว่าซ่อนกล้องใช่ไหม อืม
รองเท้าแล้วก็ไปเดินในงานแล้วก็ถ่ายเขา
แล้วภาพเหล่านี้มันไปอยู่ในกลุ่มแบบนี้ค่ะ
มีเน็ตไอดอลนางแบบโดนกันเพียบเลย
แล้วก็มีเด็กอายุต่ำกว่าสิบสามก็ไปถูกแอบถ่าย

แสดงว่านายคนนี้ก็คือไปเปิดกลุ่มสังคมออนไลน์ ใช่
แล้วก็หาสมาชิกใครอยากเข้าเป็นสมาชิกก็เสียเงินมา
แล้วเขาก็จะเอาไอ้สามแสนไฟล์นี่แหละ
คอยส่งไปให้ดูส่งไปให้ดูอย่างนี้หรอ?

เขาบอกว่าเขาก่อเหตุคนเดียว คนเดียวเหรอ?
ก่อเหตุคนเดียวแต่มีภาพเยอะขนาดนี้
เขาบอกว่าเขาไปรวบรวมภาพมาแบบนี้

เอามารวมเอาไว้แล้วก็ไปแจกจ่ายในกลุ่ม
ก็แบ่งเป็นกลุ่มที่เป็นสาธารณะ
มีสมาชิกอยู่ประมาณสามหมื่นคน

มีสมาชิกพันคน
ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรวมกลุ่ม

สมาชิกในกลุ่มต้องบอกว่าอยากได้ภาพไหนที่มันหายาก

สำหรับการเข้าร่วมอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ
ตัวในจรนามสมมุติผู้ต้องหาวัยสิบเจ็ดคนนี้เนี่ยนะ
แล้วก็มีคำเชิญชวน
ถ้าใครสนใจก็จะกดคลิกเข้าไปในกลุ่ม

เขาอยากได้เงินมาแบบใช้จ่าย
เพื่อนในกลุ่มเรียกว่าเสียนะคือทำจนรวยอะ
เรียกในในคนนี้นะในจอ เรียกว่าเสียอายุสิบเจ็ดน่ะเรียกว่าเสีย
ทำมาประมาณสามเดือนตรวจสอบแล้ว
มีเงินในบัญชีกว่าห้าแสนบาทค่ะ อันนี้แค่

ใช่แล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ที่ใช้ไปซื้อของแบรนด์เนมอะไรไปแล้วอีกเท่าไหร่
แต่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะสำหรับเหยื่อที่มีภาพหลุด
ขอให้ไว้วางใจว่าเจ้าหน้าที่จะเดินหน้าเต็มที่ในการสืบสวน
จับกลุ่มคนที่เผยแพร่ภาพเหล่านี้ให้หมดสิ้น
ไม่ต้องห่วงภาพเหล่านี้จะไม่หลุดไปที่ไหนอีก
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยประชาสัมพันธ์ว่าไอ้ชื่อเว็บชื่อเพจต่างเหล่านี้
อย่าเข้าไปดูนะคะอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปแชร์ภาพนะคะอืม
อย่างนั้นคุณจะผิดไปด้วยนะคะ แชร์ ภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ ครับ
มกอนาจารย์เนี่ยผิดด้วย ทีนี้ถ้าดูเนี่ยในจรเนี่ยบอกว่ามีสมาชิกประมาณสามหมื่น
ทุกกลุ่มของเขานะ ไม่รวมสมาชิกกลุ่มพิเศษอะไรของเขาอีกพันคน ค่ะ
เตี้ยสามหมื่นเนี่ย ค่าสมาชิก คนหนึ่งที่ต้องเข้ากลุ่มเนี่ยสามร้อยถึงแปดร้อยบาท
เอาเฉลี่ยถ้า อ่าห้าร้อยคูณสามหมื่นเนี่ย ห้าร้อยอะกลาง ๆถูกคูณถูกแน่นะ
ผมไม่กล้าคูณเลยมันเท่าไหร่ มันมันต้อง มากกว่าห้าแสนอะ ที่เหลืออ่ ยู่ในบัญชี เรื่อง ตัวเลขนี่เออใช
เพราะฉะนั้นนายจรทำคนเดียวเหรอเงินมันไปอยู่ที่ใครบ้างใช่ไหม
กว่าไฟล์ในเวลาสามเดือนที่คุณเปิดกลุ่มอะ
กว่าไฟล์เนี่ยคุณดูทั้งวันเนี่ยคุณเอาเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงมันดูสามแสนกว่าไฟล์คุณใช้เวลา
ให้ทีมงานเราคูณเลขให้นะคุณภาคภูมิเป็นสิบล้านนะ
อันนี้แสดงว่าต้อง มันต้องมีกี่คนอะทำกันใช่ ไหม อ่า ค่ะ
นี่อาจจะเป็นแค่คนเดียวที่น้องทำที่บ้านเอาคอมพิวเตอร์ไปเครื่องนึง

น่าจะทำคนเดียวไงจากพฤติการเหล่านี้

ใครที่เป็นสมาชิกกลุ่มของเขาท่านก็ไปแจ้งความตำรวจได้

แล้วจ่ายเงินแล้วแล้วอ้าวจรไปแล้วอะแล้วต่อไปใครจะส่งให้เราดูอะก็ถือว่าช่อโกง
หรือจะส่งข้อความมาหน้าจอก็ได้โอ๊ยผม จ่ายเงินไปแล้วเป็นสมาชิ กแล้ว เออ ใช่

แต่เนี่ยทีมงานของเรานี่บอกผมไม่มีชื่อกลุ่มนี้เลยฮะ มีกลุ่มอื่น